กรณีที่มีนักศึกษาสาวก็สวยเลยนะ
แล้วก็ของมหาวิทยาลัยชื่อดังคนหนึ่ง

เพื่อจะรวบรวมมาจ่ายค่างวดรถ

ปรากฏว่าพอโพสต์ลงไปเท่านั้นแหละครับคุณ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นในเชิงต่อว่า
ล่าสุดเธอบอกว่าเธอปิดรับการโอนเงิน

ที่ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ

สวยผิวขาวนะฮะ
โพสต์ข้อความถึงเพื่อน
ในเฟสและผู้ติดตามอีกกว่า สามหมื่นคน

ในการช่วยผ่อนรถเดือนนี้ให้หน่อย

เบนส์หรูนะฮะหลายคนก็
หมั่นไส้ เออว่าอ้าวขับรถหรูไม่มีเงินจ่าย จริง
ไม่มีปอยจ่ายหรือไง
คุณคนที่โอนไปให้มันก็มีไง
แต่ก็มีคนโอนให้เธอเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็การที่ลงโพสต์เฟซบุ๊คของเธอ

โครงการปันน้ำใจคนละ๑บาท
แล้วก็ในโพสต์ก็ระบุเลขบัญชีธนาคาร

เราก็ตามตัวเธอจนเจอแล้วฮะ

บอกว่าหลังจากโพสต์ไป
ก็เข้ามาแซวแล้วก็โอนเงินมาให้ขำจากนั้นก็มียอดแชร์ถึงหลักพันแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นไม่ได้ชมนะด่าซะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการด่า
ด่าทอขุดประวัติของเธอ
นำรูปของเธอไปโพสต์ในเพจต่าง
ประนามด่าว่าเธอนั้นหาเงินในรูปแบบของ
ขอทานออนไลน์ สองพันสิบแปด บ้างล่ะ

และป่าทั้งหลายทักข้อความมา

ก่อนที่จะโพสต์เฟซบุ๊กหนึ่งรอบช่วงบ่ายเมื่อวานนี้

คือความคึกขนองและรู้เท่าไม่ถึงการครับ

ไม่คิดว่าแบบมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
คือถ้าคนที่รู้จักคือทัพทิมเป็นคนที่
เรียบง่ายมากไม่เคยทะเลาะกับใคร

โพสต์อะไรก็จะคิดให้ดีทุกครั้งค่ะ

เพราะว่าโลกโซเชียลมันไปไวมาก
ไว้มากจริงๆใช่ค่ะอ๋อไม่

เพราะว่ามีคนติดต่อให้ไปทำนู่นทำนี่คือเยอะแยะมาก

เขาแบบอยู่เงียบๆดีกว่า ก็เหมือนประมาณว่าถ้าถ้าถ้าถ้าเรามาสร้างกระแสเพื่ออยากดังจริงๆเราไปเรามีช่องทางในการดัง

เธอพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูรถนะ
รถคันนี้แหละนะฮะ คือรถยนต์หรูคันต้นเรื่องนะฮะ
โดยเธอบอกว่าต้องชำระค่างวดรถเดือนละกว่า สามหมื่น บาท
คือถ้ารถเบนท์ขนาดนี้ก็ประมาณนี้แหละคุณ
ผ่อน ห้า ปีก็เดือนละ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะครับ
ส่วนยอดการโอนต้องบอกว่ามีคนโอนเงินมาให้เธอจริง
เริ่มตั้งแต่๑บาทก็มี๒บาทก็มีสี่บาทก็มีสิบบาทก็มี
และคนเหล่านี้ก็ได้บันทึกภาพสลิปการโอนเงินให้จริง

ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นโอนเป็นเศษสตางค์อย่างเงี้ย

ใช่แต่เขาก็แกล้งไง
ใช่มีคนโอนเสร็จแล้วก็เอาสลิปการโอนเงินเนี่ย
ส่งเข้ามาในโพสต์ของเธอบอกโอนแล้วนะ
แต่เงินที่โอนให้ไปเอาไปอมซะ
คือในโลกโซเชียลเขาก็ด่าทอเธอเยอะนะฮะ
ตัวเธอเองนะฮะเธอบอกว่าไม่ได้คิดร้าย

ซึ่งขณะนี้เธอก็ได้รวบรวมยอดเงินทั้งหมด

เท่าไหร่ เท่าไหร่อยากรู้วันนี้ เท่าไหร่รู้ไหมคุณ สี่พันห้าร้อยหกสิบหก
บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์ครับ
ถามว่าเธอจะรวบรวมไปจ่ายค่ารถไหม

เธอบอกว่าเธอไม่กล้าไปจ่ายค่ารถแล้ว
ตั้งใจว่าจะนำเงินที่ได้ไปทำบุญบริจาค

เพื่อให้คนโอนที่โอนเงินเข้ามาเขาสบายใจ
แล้วก็คงไม่ดำเนินคดีใดกับผู้ที่นำข้อมูลของเธอไปโพสต์

เพราะถือว่าเป็นความผิดพลาดของเธอเองแหละ
ที่เล่นสนุกจนเกินเหตุคึกขนอง
และอย่างที่เธอบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ

ถูกค่ะแล้วคนในโลกโซเชียลเขาไปขุดไงคุณ
ไปดูอ้าวเมื่อวันที่สิบเจ็ดยังอยู่ฮ่องกงอยู่เลย
ไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนาใส่แบรนดเนมทั้งตัว

หมายถึงว่าอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเวลาโพสต์
เหมือนเราโพสต์อยากจะโพสต์ไปถึงเพื่อนเท่านั้นเอง

ผมโพสต์ขอเงินหน่อยก็นึกว่าโพสต์ไปถึงคุณอริยา
คนสองคนแต่จริงโลกโซเชียลมันกระจายไปเยอะนะ

ดูอันนี้ก่อนดูเรื่องของทนายก่อน ใจเย็นใจเย็นคุณอะเรื่องนี้ Facebook ชื่อสายตรงกฎหมาย โดยทนายรัชพงศ์สิริสาคร เหรอผมกะจะพัก ยังฮะยัง
เขาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่ายุคโซเชียลเนี่ย
คนใช้โซเชียลได้เป็นประโยชน์จริง
แม้กระทั่งการขอทานยังมาอยู่บนโซเชียลได้
แต่ว่ายังไงก็ตามนะ ประเทศเราเนี่ยมีกฎหมายห้ามขอทาน

ผู้ขอทานจำคุกโทษนะจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาท
แต่ถ้าเกิดไปหลอกขอเงินบอกว่าจะเอาไปซื้อข้าวกิน

อันนี้อาจจะเข้าข่ายช่อกงประชาชนได้นะคะ
อะก็ทางด้านของข้อกฎหมายก็ว่ากันด้วยนะฮะ ค่ะ